เอ็ดมีเด็กสองคนครับเป็นผู้ชาย

ชวนกันไปเล่นน้ำไปงมหอย

ทั้งสองครอบครัวเสียใจมากครับ
เพราะว่าไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ต่างครอบครัวต่างก็สูญเสียบุคคล
อันเป็นที่รักครับ คุณผู้ชมครับ
นี่คือนาทีที่กู้ภัยเนี่ยนำศพน้องขึ้นมาจากน้ำท่ามกลางความเศร้าเสียใจของญาติญาติ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามเมื่อวานนี้ครับตำรวจสภ.โพนทองรับแจ้งว่ามีเด็กจมน้ำ
คนก็ไปตรวจสอบบริเวณทางทิศใต้บ้าน
กุศะอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด จุดเกิดเหตุเป็นสระน้ำกลางทุ่งนายาวประมาณ
สามสิบ เมตร กว้าง หก เมตร แล้วลึก สี่ เมตร เด็ก เจ็ด ขวบกับ เก้า ขวบ จมลงไปนี่มิดหัวนะฮะ
ขนาดผมเองเนี่ยสูงเมตรเจ็ดสิบกว่าก็จมนะเพราะว่าลึกถึงสี่เมตรนะ
ประดาน้ำก็ลงค้นหาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงไปเจอศพเด็กทั้งสองคน
คนแรกคือเด็กชายภูสิทธิ์หรือน้องเพชรอายุเจ็ดขวบ อีกคนหนึ่งคือเด็กชายอานันต์หรือว่าน้องอานันต์
ชื่อจริงชื่อเล่นเหมือนกันนะครับอายุเก้าขวบนะฮะ นำร่างขึ้นมา สอบสวนญาติ
บอกว่าทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนเล่นกันแม้ว่าจะอายุต่างกันก็ตาม
หายออกไปจากบ้านตั้งแต่ตอนเช้ายาดก็ตามหาแล้วไม่เจอ
หาไปหามาไปเจอรองเท้าอยู่ริมสระนี้แหละฮะ ญาติเขาเคยพากันมาหาหอยมางมหอย
ก็เลยคิดว่าเด็กคงชวนกันมาเล่นน้ำมางมหอยแล้วก็มาจมน้ำตาย
เป็นสถานที่ตั้งสวดศพก็จะเห็นว่ามีโรงศพสองโลงเลยนะครับ
วางอยู่ใกล้กัน นางสุปันอายุห้าสิบ
เป็นยายของน้องเพชร น้องเพชรนี่ก็คือคนที่อายุน้อยหน่อยนะฮะเจ็ดขวบ
บอกว่าวันนั้นในหมู่บ้านมีงานเก็บกระดูกของเพื่อนบ้าน
ทุกคนก็สารวนกับการช่วยงานตั้งแต่เช้า ตาก็ห่อข้าวให้น้องเพชร
ปรากฏว่าไปหาที่บ้านไม่เจอ มีคนบอกว่าน้องเพชรเนี่ย
เขาเอาหอยเชอรี่มาขายก็เลยรีบเดินทางไปที่สระน้ำ
ที่เขาไปงมหอยกัน ตรงไปที่สระเจอแต่รองเท้า
ไม่เจอตัวคน ก็ใจไม่ดีแล้วสุดท้ายเจ้าหน้าที่มางม
จนเจอร่างของน้องเพชร ยายบอกว่าไม่เคยคิดเลยนะ
ก่อนหน้านี้น้องเพชรเคยมาเล่าให้ฟัง บอกว่ามีคนแก่ในหมู่บ้านที่ตายไป
เขาจะมาเอาน้องไปอยู่ด้วย ยายเคยได้ยินเรื่องนี้
แล้วก็พาน้องไปทำบุญสะดอกเคราะห์ แก้เคล็ด
คิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้น สุดท้าย ก็มาเกิดความสูญเสียขึ้นกับหลานครับ ทีนี้เขาก็เอาศพน้องคนหนึ่งก่อนแต่ไม่ใช่น้องเพชรเขาขึ้นมาก่อนแต่เราก็รับไม่ได้ แล้วมันก็เสียใจ แล้วเมื่อไหร่นะจะหายคิดถึงเขาอะ เลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก จักรยานก็ยังไม่ให้เขาขี่กลัวเขาเก็บกลัวเขาล้ม กลัวเขาขี่ไปไหนถ้าหาหาไม่เจอ แล้วฝากบอก
แม่ทุกคนค่ะดูแลดีนี่มันหน้าฝนแล้วไม่ต้องละสายตา สูญเสียแล้วกลับคืนมาไม่ได้ค่ะ
นี่คือความในใจของคุณยายสูญเสียแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้
นี่หน้าฝนแล้วหน้าน้ำแล้วอันตรายมากต้องดูแลให้ดี
อีกหนึ่งคนที่ใจแตกสลายไม่แพ้กันก็คือคุณแม่ไพรทูลครับ
เป็นแม่น้องอานันต์ จริงแล้วคุณแม่มีลูกแฝดนะครับ
ชื่อน้องอานันต์กับน้องอานนท์อายุเท่ากัน
น้องอานนท์เนี่ยไม่ค่อยแข็งแรง คือช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้
เหมือนกับป่วยติดเตียง ทีเนี้ย แม่บอกว่า
ตอนนี้เป็นความสูญเสียที่แม่ยังตั้งรับไม่ทัน
นี่คือน้องอานนท์ น้องชายของน้องอานันต์
แม่บอกว่าแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ต้องดูแลลูกแฝดทั้งสองคน
ก่อนหน้านี้ก็มีน้องอานันต์เนี่ยแหละ
ที่คอยช่วยดูแลน้องอีกคนหนึ่งที่ป่วยติดเตียงไม่ค่อยแข็งแรง
ป้อนข้าวป้อนน้ำ ทุกวันนี้ก็ลำบากมาก
วันที่เกิดเรื่องเนี่ย แม่กลับมาบ้านแล้วไม่เจอลูก
คือแม่เนี่ยไปทำงานรับจ้างเป็นแม่บ้านตามร้านอาหาร
หาเงินมาเลี้ยงดูลูกทั้งสองคน

ก็บอกว่าอ๋อมีเพื่อนมาชวนออกไปข้างนอก
แม่ก็เลยไปตามหาแล้วก็มารู้ว่าลูกจมน้ำ
ทุกวันนี้อยู่ได้ด้วยเงินช่วยเหลือเบี้ยคนพิการเดือนละหนึ่งพัน

ก็จริงแต่มันเป็นความสูญเสียที่แม่ไม่อยากให้เกิดขึ้น
แล้วอะไรก็แลกไม่ได้ครับ
ก็ได้เบี้ยยังชีพน้อง เดือนละพัน คอยช่วยเหลือเงินเดือนแม่
แค่มื้อละสามร้อยแบบให้เราไปดี สู้ๆบ่ต้องคิดหลาย แม่สิดูแลน้องคือเก่า

อานันต์ว่าไม่ต้องเป็นห่วงแฝดน้องนะ

กับทั้งสองครอบครัวด้วยนะครับคุณแม่บอกว่าคือตอนนี้ถ้า
หากว่าใครอยากจะช่วยเหลือหยิบยื่นน้ำใจให้ก็แพมเพิร์สนมกล่องข้าว
สารอาหารแห้งเพื่อดูแลลูกที่ป่วยติดเตียงลำพังตัวแม่ไม่
เป็นไรหรอก แม่อดได้แม่อยู่ได้แต่ลูกนี่แหละที่แม่เป็น
ห่วงคือแก้วตาดวงใจแล้วเหลือแค่คนเดียวแล้วด้วยตอนนี้งาน
ศพของเด็กทั้งสองคนจะมีพิธีเผาวันจันทร์ที่สามกรกฎาคม
นี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองครอบครัวนะครับ